ถึงวินาทีที่สำคัญแล้วครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของปู่รัฐจากจังหวัดระยองจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีก หนึ่ง ตู้

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องโรงเรียนของเราครับ
พอวันหยุดผมก็ช่วยปู่ทำงานสวนทุเรียน
เวลาปู่แต่งกิ่งต้นทุเรียน

ผมรักปู่มากครับผมจะตั้งใจเรียนให้เก่ง
ช่วยปู่ทำงานปู่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยครับ

เด็กที่ขี่ม้าก้านกล้วยนุ่งจงกระเบนสีอะไร
สีฟ้าสีชมพูสีเหลืองครับ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ถึงจะมีโอกาสลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ

นะครับตั้งแต่ข้อแรกเป็นต้นไป

ถูกครับ
เอ๊ ทำได้แล้วหอมกันได้แล้ว หอมหัว เด็ก

สีฟ้าสีชมพูและสีเหลือง
ตอนนี้ครอบครัวของปูรัฐจากจังหวัดระยองนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องจังหวัดระยองครับ
เวลาหนูอยู่บ้านหนูชอบช่วยปู่ทำงานบ้านด้วยค่ะ
หนูรักปู่เพราะปู่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆ

ทิศเหนือของจังหวัดระยองไม่ได้ติดกับอำเภอใดของจังหวัดชนบุรี

ผิดครับ เฮ้ยไม่เป็นไร ทิศเหนือ
จะอยู่ด้านทิศตะวันตกของจังหวัดระยองครับเราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับแต่ ยัง มีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนในข้อที่เหลือนะครับเพื่อ ไม่ให้เป็นการเสีย เวลานะครับเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับผมจะเลือก ถูกข้อ หนึ่งผมจัดการ
ทุกวันนี้ผมก็มีอาชีพทำสวนผลไม้
ผมปลูกมังคุดแต่มังคุดไม่มีราคาเลยเก็บไม่ได้เงิน
ผมก็เลยข้อนมังคุดทิ้งไป

ก็ใช้หนี้ไม่หมดใช้แค่ดอกอย่างเดียว
ก็ต้องค้างทกศไว้อีก
ผมต้องพยายามดิ้นลนทำงานหาเงิน
เพื่อมาส่งเสียให้พวกเขาได้เรียนสูง
เพราะผมไม่อยากให้ประวัติศาสตร์เป็นซ้ำรอย
เหมือนผมที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
มังคุดนะครับใส่ถุง

ปูรัสทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้เย้ ได้ครับ เย้
เวลาสามนาทีนะครับปู่และครอบครัวใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สองนาทีห้าสิบสองวินาทีครับ
เอาละนี่ก็คือสามแรงแข็งขันนะครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมข้อนี้ถือว่าทำได้
ครอบครัวของปูรัฐครับจากระยองได้รับทุนไปต่อชีวิต

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เหลืออีกหนึ่งข้อครับในข้อสุดท้ายเนี่ยถ้าถูกนะครับ
นั่นหมายถึงว่าเราได้เงินแสนกลับบ้านในวันนี้นะครับ

ผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือเรื่องฟุตบอลครับ
พอผมไม่ได้เรียนต่อผมก็ออกมาทำงานช่วยปู่ทำสวนครับ
ช่วยทำทุเรียนใส่ปุ๋ยสอยแขนงครับ
พอผมมีงานทำเรื่อยผมก็มีรายได้ครับ
ผมก็เลยไปสมัครกศน.
ผมก็อยากเรียนต่อไปเรื่อยครับจนได้ปริญญามา
สักใบหนึ่งให้ปู่ปู่เขาก็น่าจะดีใจครับ
คำที่ปู่สอนผมแล้วผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้ก็คือ
ขี้เกียจก็อดครับขยันก็มีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สาหร่ายที่นกคาบในตราสัญลักษณ์ของทีมลิเวอร์พูลมีกี่ใบ

ถูก
ครับ
สาหร่ายที่นกคาบในตราสัญลักษณ์ของทีมลิเวอร์พูลนะครับมีด้วยกันสามใบนะครับพลาดไปใบเดียวเอง

ตอนนี้นะครับครอบครัวของปู่รัฐจากจังหวัดระยองนะครับได้รับทุนสะสมอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่ครอบครัวว่า

ใครจะเลือกกุญแจเป็นคนที่หนึ่งครับ

กุญแจดอกที่หนึ่งเลือกดอกไหนครับ

กับการขายตู้โบนัสครั้งนี้ครับ

ออกเลยครับ

หมายเลขสองว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ

หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่น
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่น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

ที่เขาพยายามเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง

เพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่า
เด็กก็คงจะ ช่วยกันสุดตัว วันนี้ กูจะไม่ไปโรงเรียน

ช่วยกันต่อชีวิตต่อลมหายใจ

โอมนี่แหละคือเสาหลักของครอบครัวแน่นอน
รายการของเราก็เปรียบเหมือนสะพานบุญนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่พร้อม

มาร่วมรายการครับขอบคุณมากครับ

เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวปู่รัฐว่า

วกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
ผมจบแค่ชั้นป .สี่ ผมลำบากครับ
ผมอยากให้หลานเรียนหนังสือไม่ต้องลำบากเหมือนกับผมครับ

เลยไม่มีเงินส่งให้ผมได้ไปโรงเรียน

พอมาถึงรุ่นหลานของผมพ่อแม่ของเขา

ผมต้องพยายามดิ้นรนทำงาน
หาเงินเพื่อมาส่งเสียให้พวกเขาได้เรียนสูง
เพราะผมไม่อยากให้ประวัติศาสตร์เป็นซ้ำรอย

การได้มาในการเกมต่อชีวิตในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีครับ

เพราะพวกเขาคือพลังใจของผมครับ
วันหนึ่งไปรับจ้างเขายกคณะ อยู่ๆตอนนั้นก็มือผมเนี่ยไม่รู้มันเป็น
ไงมันชา แขนขาอ่อนแรง เขาก็ทำงานไม่ได้
ฉันก็ต้องดูแลต้องคอยหาเงินมาจุนเจือ
แยกแตงกวากับแตงล้านภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
สวัสดีครับ